คุณผู้ชมคะเรามาดูความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
มีเด็กจากโรงเรียนในจังหวัดศรีสะเกดนี่แหละค่ะเข้าไปเล่นน้ำในหนองน้ำเด็กผู้ชายนะ สามสี่ คน
คนได้แล้วก็เหมือนกับแข่งว่ายน้ำกันนะคะมีน้องคนนึงเนี่ยไหว้ไปแบบไกลกว่า
กว่าใครเพื่อนแล้วก็สักพักนึงทำท่าเหมือนตะกายน้ำ
แต่เพื่อนที่อยู่อีกมุมนึงเขาบอกว่าก็ตะกายน้ำเฉย
ไม่ได้ตะโกนร้องให้เพื่อนช่วยเพื่อนก็ไม่รู้ว่าจมน้ำ
เพื่อนก็เล่นน้ำกันอยู่ปกติสักพักหันไปอีกทีคือมันเงียบแล้ว
เงียบไปเป็นนาทีเพื่อนก็พยายามจะไหว้ไปดู
แต่เพื่อนตัวเล็กกว่าเพื่อนที่จมน้ำก็เลยเชื่อว่าช่วยไม่ได้แน่
ก็เลยรีบไปเรียกคนให้มาช่วยแต่กว่าจะช่วยขึ้นมาได้ก็จมน้ำอยู่นาน
เสียชีวิตนะคะเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนจมน้ำสูญหายที่หนองน้ำห้องนะคะที่หมู่หก
บ้านโนนกองตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษตำรวจสภ.เมืองศรีสะเกษ
ก็ประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างจิตศรีสเกตธรรมสถาน
เอานักประดาน้ำมาเลยนะคะสี่คนมีหน่วยกู้ชีพ
โรงพยาบาลศรีสเกตเข้าไปช่วยเหลือ
นักประดาน้ำเนี่ยงมอยู่สิบห้านาทีนะสุดท้ายพบว่าจมอยู่ใต้น้ำ
ก็นำร่างขึ้นมาก็พยายามประถมพยาบาลก่อนในเบื้องต้นนะคะ
น้องที่จมน้ำชื่อว่านายวันเฉลิมพิมานแพงอายุสิบเจ็ด
เรียนอยู่มห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลโพ
แต่ว่าจมน้ำอยู่นานนะคะ พยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตสุดท้ายก็ช่วยไม่ได้แล้ว
น้องเสียชีวิตแล้วนะคะเราส่งคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
น้องน้ำนี้อยู่ในพื้นที่สุสานสุขาวดีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
น้องน้ำนี้นะคะพื้นที่ริมตลิ่งลาดเอียงสักแบบเอียงสี่สิบห้าองศา
ยาวประมาณเมตรครึ่งมีรอยเท้าอยู่เต็มเลยนะคะ
มีทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้ที่ครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตนำมาเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
นักข่าวของเราได้ไปถามกับนายสรรวงคำเพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันในวันเกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะช่วงบ่ายเมื่อวาน นายสรรนายวันเฉลิม
กับเพื่อนอีกสองคนรวมแล้วเป็นสี่คนก็ชวนกันออกจากหอพักในโรงเรียน
เล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนะคะ
พอไปถึงนายสารันกับเพื่อนอีกสองคนเล่นกันอยู่ริมตลิ่ง
แต่ว่านายวันเฉลิมไหว้ไปไกลกว่าใครเพื่อนนะคะห่างออกไปประมาณสักสองเมตร
เกือบกลางหนองน้ำอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ยน้องๆก็อาถูสบู่เล่นน้ำกัน ครับ
หันไปเห็นนายวันเฉลิมที่ไหว้ไปไกลเนี่ยนะเอามือตีน้ำ
แต่ว่าก็ไม่ได้ร้องให้ใครช่วยเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
อืมไม่คิดว่าเพื่อนจมน้ำไม่ได้คิดว่าเพื่อนร้องขอความช่วยเหลืออะไร
เพราะว่าตีน้ำอย่างเดียวไม่ได้ร้องสักพักหนึ่งในวันเฉลิมจมหายไปในน้ำ
ไปเป็นนาทีเพื่อนหันไปอ้าวทำไมมันเงียบหายไป
ก็เลยรู้ว่าในวันเฉลิมจมน้ำเพื่อนก็รีบไหว้ไปช่วยนะคะ
แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนอะตัวเล็กครับ
ตัวเล็กกว่านายวันเฉลิมอืมพยายามจะดำไปช่วยเนี่ย
ช่วยไม่ไหวช่วยไม่ได้ก็เลยรีบไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยอะค่ะ
นาทีนึงนี่นานนะ สำหรับการจมน้ำนะ นานค่ะ
นายสรรบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพขณะเกิดเหตุยังติดตาเขาอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนก็คือนายวันเฉลิมเนี่ยจะจมน้ำจริงในตอนนั้น
เพราะปกติในวันเฉลิมเป็นคนชอบล้อเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยคิดว่านายวันเฉลิมคงจะดำน้ำล้อเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
แล้วอีกอย่างนายวันเฉลิม ไม่ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะปกติเวลาเล่นน้ำกันเพื่อนและในวันเฉลิม
จะชอบดำน้ำลงไปแล้วก็ไปจับขาเพื่อน
อะไรอย่างนี้เพื่อหยอกล้อ ยอมรับว่าเสียใจมาก
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับนายวันเฉลิมเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นมหนึ่ง
และไม่รู้ว่าในวันเฉลิมจมน้ำเพราะสาเหตุอะไรแล้วช่วงที่กำลังจะจมเนี่ย
ทำไมถึงไม่ร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำกันนะครับ
ในกลุ่มยังบอกกันว่าหากใครจมน้ำต้องช่วยกันด้วยนะ
ซึ่งในวันเฉลิมเองยังบอกกับเพื่อนว่าถ้าจมน้ำเนี่ยให้บอกนะ
จะได้ช่วยกันเพราะว่าคนจมน้ำเนี่ยมันทรมานมาก โอ้
ซึ่งหลังจากนี้เขาบอกว่าเขาคงไม่กล้าไปเล่นน้ำตามหนองน้ำ
หรือว่าบ่อสาธารณะที่ไหนอีกแล้ว
ก่อนที่จะไปเขาจะจมน้ำเนี่ยเขาได้มีการพูดอะไรกับเราก่อนก่อนไปเล่นน้ำเนี่ย
พูดครับเขาว่าอะไรถ้าเกิดใครจมน้ำก็ช่วยกันหน่อย
ไม่รู้ว่าใครพูดนะครับในสี่คนผมไม่ได้สนใจมาก
แล้วก็แบบเพื่อนเขาก็พูดไปลอยครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เหมือนทุกครั้งที่เราไปกัน
ก็ไม่มีอะไรมีแต่ครั้งนี้แหละครับ แล้วทุกครั้งได้มีการพูดแบบนี้ไหมครับผมไม่
ไม่ไม่มีใครพูดเลยครับส่วนมากก็พูดเล่นอะไรแบบนี้
เมื่อวานก่อนก่อนเริ่มจะเสียวันก่อนเริ่มเสียเรายัง ขึ้นไปเล่นไปพูดอะไรกันอยู่เลยครับ
เขายังพูดว่าอะไรคนจมน้ำไปเนี่ยทรมานเนอะหายใจไม่ออกอะไรแบบนี้ครับ
ผมก็ยังเอกใจกับวันนี้อยู่เหมือนกันครับไม่ก็เขาช็อกหรืออะไรสักอย่าง
แต่ว่าผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมเขาไม่ร้องขอความช่วยเหลือไม่ตะเกียกตะกายเลยครับ
เริ่มแรกก็คิดว่าเหลิมมันหยอกเล่นครับเพราะปกตินิสัยเป็นคนแบบตลกอยู่แล้วครับ
ใจคอไม่ดีก็เริ่มลงไปหาอะไรแบบนี้ครับ

ไม่ต้องไปเล่นมีเหตุเกิดแล้วก็จำครับจำติดตานะครับ
อืมเนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในอำเภอขุขัน
ทางครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ อืม อืม
ต่อให้ว่ายน้ำเก่งๆเนี่ย มันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันได้ตลอดนะ เราเห็นข่าวแบบนี้บ่อยนะครับถูกต้องค่ะ